คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดเชียงรายแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์จ่าสิบเอกเป็นทหารค่ะเครียดบุกเดี่ยวใช้อาวุธปืนเนี่ยไปจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อเป็นตัวประกัน
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็ลงไปเกลี้ยกล่อมแต่ปรากฏว่าจังหวะที่เขาปล่อยตัวประกันเขาใช้ปืนกระบอกเดียวกันนะคะ
จ่อยิงขมับตัวเองตอนนี้อาการสาหัสเลยนะคะ

ค่ะเนี่ย เนี่ย
มีการจี้ตัวประกัน แต่ให้นักข่าวมาที่เซเว่นสาขา
จ่าสิบเอกพงพันธ์กุลโฮงอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นทหารสังกัดกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงราย
ตอนนั้นอยู่ในอาการคือขาดสติแล้วค่ะ
ไปล็อกคอแล้วก็ใช้อาวุธปืนที่พกมาด้วยเนี่ย
จี้พนักงานร้านสะดวกซื้อ

ร้านสะดวกซื้อที่บ้านห้วยน้ำรินถนนโชตนา
ตะมนต์ขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คือไปจี้ไว้เป็นตัวประกันนะคะ
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
จ่าสิบเอกพงพันธ์เนี่ย
สุดท้ายยอมวางอาวุธปืนนะคะแล้วก็ปล่อยตัวประกัน
เนี่ย เนี่ย เนี่ยปล่อย น้องแล้วแล้วก็เดินฉากออกไป
ใช่แต่ปรากฏว่าอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปค่ะจังหวะที่ผละออกไปเนี่ย
จ่าสิบเอกพงพันธ์ค่ะใช้อาวุธปืนกระบอกเดิมเนี่ย
จ่อยิงขมับตัวเองล้มลงต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนครพิงทันที
คือจ่าสิบเอกพงพันธ์เนี่ยไปตรวจสอบประวัติ
มีอาการรักษาตัวอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะฮะ
ซึ่งขณะนี้อาการของผู้ได้รับบาดเจ็บยังคงน่าเป็นห่วง
ใช้คำว่าวิกฤตแล้วค่ะแพทย์โรงพยาบาลก็ต้องช่วยกัน
ยื้อชีวิตอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยเหลือมาได้นะคะ
แม้ว่าจะเป็นคนก่อเหตุก็ตามนะ